วันนี้ครับตอนที่สองของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ
เปิดโอกาสให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้น

เมื่อวานเป็นเรื่องราวของการเสนอเป้าหมายของสโมสรวันนี้ครับ
เหนือจากเป้าหมายในการเป็นทีมเบอร์หนึ่งของโลก

การช่วยเหลือสังคมก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ
ที่จะทำให้สโมสรที่ต้องการยิ่งใหญ่ระดับโลกนั้นไปถึงเป้าหมายได้ครับ
ปณิธานที่จะสร้างสโมสรให้ยิ่งใหญ่เป็นเบอร์หนึ่งของโลก
ในหัวใจของแฟนลูกหนัง ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้
ปี สองพันสิบเอ็ด ปารีสแซงต์แชร์กแมงมีแฟนบอลติดตามผ่านทาง เฟซบุ๊ก เพียง ห้าแสน คน
แต่ทุกวันนี้มีถึง ยี่สิบสาม ล้านคนที่กดไลค์เพจของสโมสร
แน่นอนว่าประเทศไทยเป็นระดับต้นๆ ที่ติดตามข่าวสารของพวกเขามากขึ้น
ผ่านโลกโซเชียลในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา
แม้จะเป็นรองอินโดนีเซียที่มีผู้ติดตามเบสเชถึง สองล้านหกแสนคน
แต่ก็นับว่าไทยมีศักยภาพสูงในมุมมองของนักสร้างการตลาด
การทำให้สโมสรยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่เรื่องของผลงานในสนามและการตลาด
ที่เกี่ยวกับทีมชุดใหญ่เท่านั้น การมีส่วนร่วมกับสังคมนอกสนามเป็นสิ่งที่จำเป็น
ณ ปัจจุบัน ปารีสแซงต์แชร์กแมงก่อตั้งโรงเรียนสอนฟุตบอล Soccer School ที่มีอยู่ สิบห้า สาขาในฝรั่งเศส
แบ่งเป็น สิบเอ็ด แห่งในกรุงปารีส และอีก สี่ แห่งนอกเมืองหลวง
แต่ละปีจะมีเด็กๆนับพันเสียค่าใช้จ่ายหัวละ ห้าร้อย ยูโรต่อปี
ที่นี่ไม่ใช่อะคาเดมี่ที่มุ่งหวังปลูกปั้นนักเตะสู่ทีมชุดใหญ่ มันแยกกันคนละส่วน
กับเหล่าเยาวชนในปารีสและทั่วฝรั่งเศสตั้งแต่ สาม ปีก่อน
ทางสโมสรมีเป้าหมายที่จะเปิดโรงเรียนสอนฟุตบอลในเอเชีย ทั้งเวียดนาม อินโดนีเซีย และไทย
สามชาติที่คลั่งไคล้ฟุตบอลแห่งอาเซียน ก็อยู่ในข่ายที่สโมสรคิดจะไปเปิดโรงเรียนสอนฟุตบอลเช่นกัน
แต่มันไม่ง่ายนักเพราะมีปัจจัยหลายอย่างที่ต้องศึกษา
การสานสัมพันธ์กับเด็กในเมืองนับเป็นสิ่งที่ชาญฉลาด แต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้น คือการช่วยเหลือสังคมของปารีสแซงต์แชร์กแมง
ที่จะทำให้พวกเขาเข้าไปอยู่ในใจของคนทั้งโลก
ช่วยเหลือเด็กยากไร้ ด้วยการสอนทักษะศาสตร์ลูกหนัง รวมถึงมีกองทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้า
เด็กๆผู้ป่วยเป็นโรคร้าย รวมถึงเหล่าผู้อพยพทั้งหลาย พวกเขาจัดสรรโรงเรียนรองรับเด็กๆเหล่านี้
ช่วงเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมาพวกเขาช่วยเหลือเด็กๆไร้โอกาสในสังคมมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
นั่นคือสิ่งที่พวกเขาตอบแทนให้กับผู้คน
และเมื่อมีรากฐานปฏิบัติที่ดีภายในประเทศครบทุกอย่างแล้ว
ก้าวต่อไปของพวกเขาก็คือการก้าวเข้าสู่หัวใจของแฟนบอลในเอเชียอย่างเต็มตัว